ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปเช็คราคาสินค้าในตลาดกันเลย
เริ่มกันที่อาหารทะเลค่ะ
วันนี้นะคะปลากระพงขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
กุ้งแชร์บ๊วย๑๗๐บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และหอยแครงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

หล่ำปลีเขียวค่ะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

และกระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทนะคะ
มาค่ะคุณผู้ชมราคาสินค้าวันนี้อยู่ที่เท่านี้
ส่วนพรุ่งนี้จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน